วัยรุ่นเลือดร้อนค่ะโอ้ยตามมานะมาฟันคู่อริจนมอเตอร์ไซค์ล้ม
ยังไม่หนำใจค่ะกลับมาอีกรอบนึงเอาระเบิดมาปลาใส่
โอ้โหนี่คือกะเอาให้ถึงตายเลยใช่ไหม

เอาไอ้ก้อนระเบิดมาปลาตอนกู้ภัยอยู่เลย
ก็นั่นน่ะสิถึงบอกไงบอกว่าที่เขาทำแบบนี้คือคิดมาแล้วใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมดูสภาพร่องรอยต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนแรกนะตำรวจได้รับแจ้งเหตุก่อน
ว่ามอเตอร์ไซค์ล้มแล้วมีคนเจ็บ
ทีนี้หลังจากนั้นมีวัยรุ่นเอาตามมา
แล้วก็มาคว่างระเบิดใส่ตรงข้างสะพานพิกัดก่อนค่ะ
อยู่ตรงหมู่บ้านสวนเก้าแสนอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ
แล้วตอนไปถึงนะเจอน้องนัทพงศ์อายุสิบเจ็ดปี
ก็ตามเนื้อตัวมีบาดแผลถลอกถลอกจากรถล้มนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลอยู่
แล้วขณะที่กำลังปฐมพยาบาลคุณผู้ชม
วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาซ้อนท้ายกันมา
แล้วคนที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยนะเอาระเบิดที่ทำขึ้นมาเอง
คว่างมามาตรงเจ้าหน้าที่ที่กำลังประถมพยาบาลคนเจ็บอยู่

ใช่ค่ะแล้วจังหวะนั้นน่ะนะระเบิดที่โยนมาที่คว่างมา
ไปโดนราวสะพานแล้วก็รถที่รถยกที่มาจอดช่วยเหลือ
คือแปลว่าอะไรคนเจ็บตรงนั้น
เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากเรื่องของการระเบิดไง

แต่พอตกถึงพื้นมันก็แตกเหมือนกันแต่มันไม่ระเบิด
ใช่ ก็จะเห็นลูกปืนอะไรอยู่ข้างใน

แล้วตัวน้องคนเจ็บที่เจ็บจากรถล้ม
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสาม

กลับมาจากไปหาเพื่อนที่เอื้ออาทรคลองขุด

เจอสองคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
แล้วเอามีดมาไล่ฟันพวกผม
ทีนี้คนบาดเจ็บเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์หลบหนี

เพื่อนเห็นก็แจ้งให้กู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ
เดี๋ยวลองฟังน้องผู้หญิงที่เป็นเพื่อนคนเจ็บหน่อย

นี่แหละที่เขาบอกว่ามาเครื่องระเบิดเครื่องระเบิดอะพอไปตรวจสอบดูแล้วอะมันเป็นเหมือนกับระเบิดทำเองอะค่ะ
ข้างในมันก็จะมีลูกปืนของรถจักรยานแล้วก็มีหัวน็อตนะ เออเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ย
แต่มันไม่มีดินปืนมันเลยไม่ระเบิดขึ้นมานะฮะโอ้ยังโชคดีนะคุณ
งั้นโอ้โห กู้ภัยเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วทางตำรวจชุดสืบที่สภบางพลีก็ลงพื้นที่อีกทีเมื่อเช้านะคะ
เก็บหลักฐานเพิ่มเติมด้วยไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่ฝั่งผู้ที่ก่อเหตุเขาหลบหนีไป
ส่วนฝั่งคนเจ็บเดี๋ยวถ้าเกิดออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่
คงจะเชิญมามาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ